คุณผู้ชมครับตามต่อคดีของน้องชมพู่นะฮะ
เมื่อวานพบตรก็ถูกผู้สึกข่าวถาม
บอกโอ้โหคดีน้องชมพู่สี่สิบห้าวันแล้ว
คลี่คลายได้หรือยังนะครับยากไหมสำหรับการทำคดีนี้นะครับ
ก็พบตรก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเต็มที่
ทีนี้ครับพูดถึงเรื่องของผู้ต้องสงสัย
มันกลายมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มขึ้นมาสองคน
ใช่ค่ะ คนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ก่อเหตุ
ขโมยรถตำรวจสพเขาวงของการสินขับแหกด่าน
กบดานที่บ้านพ่อตาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สิบพฤษภาคม
แล้วก็ผู้ชายคนนี้หลบหนีเข้าป่า สิบสี่ พฤษภาคม
และเส้นทางเขาลองไปสำรวจดูว่าจากที่ไปกบดานอยู่ที่สกลนคร
มันจะข้ามมาที่ป่าภูเหล็กไฟ
จุดที่น้องชมพู่ตายได้หรือไม่ปรากฏว่าจากสกลนครข้ามมามุกดาหารได้
อันนั้นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งชื่อนายชัด
มีชายเร่ร่อนโผล่อยู่บนภูเหล็กไฟนะฮะโผล่อยู่ในป่าถือกระส่งกระสอบ
แล้วก็พอชาวบ้านเห็นพอผู้สื่อข่าวเห็นวิ่งหนีเข้าป่าเลยนะคุณนะ

ผู้สื่อข่าวไล่ตามไม่ทัน
แต่ทีนี้ครับเมื่อวานตำรวจสามารถที่จะไปควบคุมตัวชายเร่ร่อนคนนี้ได้นะฮะ
ซึ่งชายเร่ร่อนคนนี้มีลักษณะสติไม่สมประกอบด้วยนะครับ
สะพายกระเป๋าเป้และถุงกระสอบพาดบ่า
โดยพลเมืองดีพบว่าชายรายนี้เดินลงมาจากภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่
และเมื่อตำรวจเห็นตำรวจก็พยายามที่จะเข้าจับกลุ่มควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้วิ่งหลบหนีตำรวจวิ่งตามครับ
และพอควบคุมตัวได้ก็นำขึ้นรถนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.กกตูมเนี่ยนะฮะ
แล้วคุณคิดดูว่าตอนสอบปากคำนะ ตำรวจเนี่ย ทำไมรู้ไหมฮะ
เอาหลักฐานต่างก็คือสิ่งของที่เขาหอบมาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้แล้วก็ถุงกระสอบที่เขาพาดบ่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
เอามาเทที่โต๊ะ พบว่ามีสิ่งของต่างนานามากมายละคุณ
พบว่ามีสิ่งของมากมายในกระสอบนะฮะ
ซึ่งสิ่งของเหล่านั้นเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบ
เพราะว่าสิ่งของเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งของต้องสงสัยทั้งนั้นเลยนะฮะ
ทีมข่าวของเราเข้ามาสอบถามชายเร่ร่อนว่าไปทำอะไรที่หมู่บ้านกกอก
และเหตุใดถึงไม่ออกจากพื้นที่ ตัวเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เขาก็แค่ขึ้นไปนอนอยู่ภูเหล็กไฟและบอกว่าไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
ไอ้ที่มาที่นี่เนี่ยเพราะเสียงในสมองมันเรียกให้เขามา
คือสั่งมาให้เขาเดินทางข้ามจังหวัดมาค่ะ
ใครไม่รู้สั่งมาให้เขาเดินทางมาเรื่อยข้ามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
จนมาถึงที่ภูเหล็กไฟแห่งนี้นะครับ
ฟังเสียงเขาหน่อยที่เขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานะฮะ ไปกันก็จะไปเขาวง ครับ จะไปเขาวง
หายไปไหนมาครับเนี่ย เขาไปนอนใน ภู ในภูเหรอ ครับ สรุปยืนยันไหมเคยมาที่นี่ไหม ไม่เคยนะ กลัวไหมนี่ ไม่เคยครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะพันธ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์รอง
ผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมของพลตำรวจเอกสุวัสดิ
แจ้งยอดสุขรองพบตรที่คุมคดีนี้นะ
ได้มีการสอบปากคำผู้ชายคนนี้
ก็ทราบชื่อว่าคือนายสงบอายุห้าสิบหกปี

แล้วก็มีคนมาพบที่บริเวณเถียงนาของนายสมคิต
ซึ่งนายสมคิตก็เป็นคนในชุมชนซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้ต้องสงสัย
ในคดีชมพู่เนี่ยถ้าจะบอกว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างเนี่ย

นะครับก็มีผู้ต้องสงสัยหลายคนนะครับ
แต่ว่าการพบตัวนายสงบ
เพราะนายสงบมาอยู่บริเวณเถียงนาของนายสมคิต

ซึ่งบ้านของนายสมคิตอยู่ใกล้กับภูผาพางนะครับ

นายสงบก็บอกว่าเดินมาจากบ้านกกตูม
ขึ้นภูเหล็กไฟแล้วมาลงที่บ้านกกอก
โดยมีเสียงสั่งมาเรื่อย
เขาก็เดินมาถึงภูเหล็กไฟแห่งนี้นะครับ
ตำรวจมีการขอตรวจค้นภายในเป้
และกระสอบปุ๋ยที่นายสงบถือติดตัวมาด้วย
พบสิ่งของต่างนานาน่าพิรุษทั้งสิ้นนะครับ
เปิดถุงกระสอบพบข้าวของทั้งมุ้ง
น้ำดื่มกล้วยดิบเชือกกะลาตาเดียว
มีดกันไกลและอุปกรณ์ยังชีพ
แต่สิ่งของที่มันต้องสงสัย มันมีหลายอย่างนะครับ
สิ่งของต้องสงสัยมันมีทั้งเสื้อเด็ก

คือก็ถามเขาเหมือนกันนะว่าอ้าวเนี่ย

ลุงก็บอกว่าเสื้อเด็กนี้เอาจะเอามาปะกระเป๋า
จะมาปะกระเป๋าที่ขาดบอกแบบนี้
มีเสื้อเด็กมีหนังสือเรียนของเด็ก
กระเป๋าเป้นักเรียนเด็กและเส้นผม
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมภาพหน้าจอเนี่ย
มีเส้นผมที่ถูกตัดออกมา

เหมือนเป็นลักษณะคาถาความตายนะครับ
ข้อความในกระดาษเหมือนเป็นบทสวดเกี่ยวกับความตายเลยนะฮะ
ผมก็ไม่ค่อยกล้าอ่านมากนะครับเป็นบทสวดอะไรนะครับ
แต่มันเขียนเกี่ยวกับขีดการตายตายขีดขีดทำทำ
แล้วก็ระบุวันระบุเวลาระบุพศอะไรไว้แบบนี้นะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจได้หลักฐานเหล่านี้มา
เพื่อจะเอาไปตรวจที่โรงพยาบาลมุกดาหาร ใช่
ใช่ค่ะทีนี้พอบางอย่างเนี่ยนะถามนายสงบนายสงบก็ตอบได้บ้าง
บางอย่างก็ตอบไม่ได้บ้างอย่างผมเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นผมของเขา
สำคัญมากนะ ใช่เขาตัดผมตัวเองแล้วก็เก็บไว้
ครับทีนี้ไอ้พวกเสื้อผ้าของใช้เด็กเนี่ยเก็บมาจากข้างทาง
อย่างที่บอกว่าเสื้อเด็กจะเอามาซ่อมกระเป๋าที่ขาด
อันนี้ที่เขาบอกนะแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้จักน้องชมพู่ด้วย
เออนะฮะแต่ว่าตัวเส้นผมที่เขาบอกว่าเขาตัดผมของเขาเอง
แล้วก็เก็บผมของเขาไว้เนี่ยคือตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นเส้นผมของเขา
เพราะลักษณะเส้นผมมันไม่เหมือนกับเส้นผมของผู้ชายคนนี้
มันคนละสีกันนะคะ เออทางแม่ของน้องชมพู่นะคุณ
ทันทีที่เห็นภาพหลักฐานเส้นผมที่พบเนี่ยแม่สงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นเส้นผมของน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะมีเส้นผมบางส่วนตรงกับลักษณะผมของน้องชมพู่ที่เป็นเส้นบางและเป็นเส้นผมเล็ก
แต่มันก็มีเส้นผมของผู้ใหญ่ปะปนอยู่ด้วยแล้วก็มีเศษคล้ายดินปะปนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงที่ศพของน้องชมพู่เนี่ยก็มีร่องรอยของการถูกตัดผมไปบางส่วนเหมือนกัน
นะครับทีมงานของรองผบตรนะที่ทำคดีนี้ด้วยตนเองบอกว่าตำรวจเนี่ยทำงานเข้มข้นแล้วก็จะไม่มีการจับแพะอย่างแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมครับนอกจากนี้เมื่อวานเนี่ย มีหมอธรรมมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ชื่อว่านายถนอมสุดหอมมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่
โดยมีลุงพลเนี่ยคอยต้อนรับแล้วก็พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนขึ้นไปด้วยนะครับ โดยหมอธรรมหมอถนอมเนี่ยมากับญาติญาติหมอธรรมบอกว่ามีเป้าหมายก็คือจะมาขอตัวเลขจากเจ้าป่าเจ้าเขา อ้าวนะฮะไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ ค่ะ

เลขท้ายสามตัวบนนะปูรางวัลที่หนึ่งเด้อ เงินสี่พัน อันถือแม่นบ่ปู ถึงแน่นอน
อุ้ยมึงจะเอาไปอะไรเยอะแยะเว้ยมึงเอาเก็ตสองไปไปเก็ตสอง ใช่ใช่ใช่ โอ้ยโอ้ ถือปู ถือปูอย่างไรหยัง

เขาว่าใครมันขาเด็กน้อยนี่เลิกถามกูได้แล้วมึงมึง
เลิกเลิกเลิกไปไปกูไม่มีเวลาขนาดนี้ดิ
ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ ลาเนาะ เดี๋ยวพักจะเข้ากัน
โอ้โหช่วงนี้หมอเหมอร่างทรงร่างเซิงเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าพื้นที่ภูเหล็กไฟกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ก็นี่เป็นการทำพิธีเกี่ยวกับการขอเลขเสี่ยงโชคทีนี้ทีมข่าวของเราก็บอกหมอ
จากเรื่องของขอเลขเรื่องของเสี่ยงโชคแล้วเรื่องของดวงแล้ว
หมอมีเรื่องเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ไหมหมอทำรายนี้บอกว่านี่เป็นการบอก
กระซิบบอกมาจากเจ้าที่เจ้าทางนะ แต่ก็อย่าไปโยงกับคดีแล้วกัน
เดี๋ยวหมอจะใช้วิธีเสี่ยงทายยกหินสรุปจากการเสี่ยงทาย
หมอธรรมคนนี้บอกว่าคนร้ายเป็นชายอายุ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ปี
ลักพาตัวน้องชมพู่ไปซ่อนเพื่อจะแกล้งพ่อแม่ของน้องชมพู่
ให้ออกตามหาเพราะเคยมีเรื่องบาดหมางกันแต่ว่าตัวคนร้ายเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้น้องเสียชีวิตแต่มันเกิดพลาดท่าจนเลยเถิด
เด็กเสียชีวิตก็เลยต้องเอาศพไปซ่อนบนเขาสูง และภายในเก้าวันนี้
จะจับคนร้ายได้เราฟังเสียงหมอธรรมหน่อยไหมฮะ
นี่หมอธรรมก็อธิบายแบบนี้ว่าคนร้ายเอาไปซ่อนแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตายนะ

น้องเขานี่แม่นคนเอามาหรือยางมาเองถ้าคนอุ้มมา
ขอให้หินก้อนนี้อย่าติงเด้อถ้าคนอุ้มน้องมา
น้องชมพู่มาหินนี่อยะติง
คนที่เอามานี่จากคนถ้าเป็นผู้เดียวขึ้น

เขาเอาน้องมาข่มขืนบ่ ถ้าเอาน้องมาข่มขืนนี่อย่าติง

เป็นเรื่องระหว่างพ่อแม่กับเขาผิดกันมาแต่หลาย
นะครับเนี่ยก็เป็นเสียงที่หมอธรรมเนี่ยก็ได้พูดถึงนะฮะ
บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางมาบอกแบบนี้นะครับ
และทีนี้ก็มีการถามว่าคนทำเนี่ยจะถูกจับไหมนะครับ
หมอธรรมก็บอกว่าก็นี่แหละ เก้าวัน สิบวันน่าจะจับได้
แล้วก็คนคนนี้ไม่เคยถูกตำรวจสอบ
คนคนนี้ไม่มีชื่อไม่รู้ว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
แต่ถ้าเดาไม่ผิดคนคนนี้อยู่เยื้องบ้านน้องชมพู่ประมาณ สองร้อย กว่าเมตร
นี่คือสิ่งที่หมอทำเขาพูดนะนะครับก็ว่ากันไปฮะใช่
ทีนี้คุณผู้ชมคือเราก็มีไปถามทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะ

เกี่ยวกับการออกหมายจับนายนารินเชื้อคมตา

กรณีที่ไปล่วงละเมิดเด็กหญิงวัยห้าขวบ
คือเป็นอีกคดีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีการออกหมายจับ
ทีนี้ก็ไปถามทางรองผบตรว่า
มันเกี่ยวข้องกับกรณีของน้องชมพู่ได้ไหม

ใช่ค่ะซึ่งเขาก็บอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผิดในคดีของน้องชมพู่นะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวนายนารินจะไปรู้จักกับครอบครัวน้องชมพู่

แล้วที่มีการพูดว่ามีการสงสัยในตัวนายนารินเนี่ย
คือไม่รู้เหมือนกันนะรองพบตรบอก
ไม่รู้ว่าใครสงสัยจริงประเด็นนายนารินเนี่ย

ตำรวจก็แค่เรียกคนมาสักถามข้อเท็จจริง

นายนารินเนี่ยมีบางประเด็นต้องสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์
พอสืบไปเรื่อยก็รู้ว่านายนารินไปทำความผิดอีกเรื่องหนึ่ง
ทีนี้เมื่อรู้เราก็ต้องทำตามหน้าที่ของตำรวจ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าการออกหมายจับนายนารินเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับความผิดคดีน้องชมพู่
ที่ผ่านมารองพบตรไม่เคยพูดเลย
ว่านายนารินเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนพูด

ต้องแยกคดีกันหน่อยถ้าคดีน้องชมพู่
มีหลักฐานมีผลนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานประกอบต่าง
เรียกสอบปากคำซ้ำก็เป็นเทคนิคในการสอบสวน
ยังเป็นข้อมูลทางลับอยู่นะฮะ
ตำรวจจะทำการสอบสวนอย่างรอบครอบ

บอกว่าตำรวจจะไม่จับแพ้แน่นอนในคดีนี้
เพราะว่าพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็เน้นย้ำให้ทำคดีอย่างรอบครอบ
สำหรับคดีที่บางคนก็บอกโอ้โหยืดเยอะยาวนาน
ยังไม่สามารถจับตัวว่าใครทำร้าย

หรือว่าตกลงแล้วน้องชมพู่ขึ้นภูขึ้นป่าเอง

เพราะนี่สี่สิบหกวันแล้วนะนะครับหลังจากที่มีการพบศพน้องชมพู่นะฮะ